อย่างที่ขวัญบอกว่าสงกรานอยากให้เล่นกันดี

ไม่ใช่เป็นเทศกาลแห่งการที่จะมีคนเจ็บหรือเป็นสงกรานต์เลือด
งานนี้บอกเจ็บจริงสำหรับคนคนนี้กลุ่มวัยรุ่นคู่อริค่ะ
ไล่ตามค่ะไล่ตามผู้ชายคนนี้เข้าไปถึงที่ร้านขายของร้านหนึ่ง
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเขาทำอะไรบ้างค่ะ

คือเนี่ยนะคะเป็นร้านที่เป็นร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์สังขพันธ์
แล้วคุณผู้ชมดูคนเจ็บคนเดียว
แต่ถูกรุมด้วยกลุ่มผู้ก่อเหตุ ห้าถึงหก คน
นี่มีคนหนึ่งเสื้อฟ้ามาแล้วตามมาด้วยขวด
แล้วทุบเข้าไปที่หัวเขาทุบเข้าไปทุบเข้าไป
อีกคนนึงก็ประเคนทั้งมือไม้เข่าศอกเรียกว่าโดนกระทืบ
ทั้งที่เขาพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดมาที่ร้านตรงนี้
แต่ไม่วายถูกรุมล้อมค่ะแล้วโดนแบบนี้อย่างที่เห็น
จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นแค่นี้มันยังไม่ได้จบนะคะ
มันจะมีที่หลุดมุมกล้องไป
คนเจ็บถูกลากออกไปแล้วไปถูกทุบด้วยก้อนหินอีก
เลือดเนี่ยยังติดอยู่ที่ก้อนหินประตูกับพื้นของร้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชุมชนบ้านสะพานสี่ที่อำเภอปลวกแดง

พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงมา
แต่คุณคิงคุณผู้ชมเขาเล่นน้ำสงกรานกัน
ฉะนั้นกว่ากู้ภัยจะเข้ามาถึงได้
มันใช้เวลานานเพราะรถมันติดมากค่ะ
ปรากฏพอมาปุ๊บคู่กรณีที่เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อันนี้ก้อนหินนะที่โดนอะโอ้ย
แล้วคือเขาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุแยกย้ายกันไปหมดแล้ว
แล้วกลายเป็นว่ามีคนเจ็บถึงหกคน

ตรงบริเวณศีรษะมีบัตรแผลชะกันเลย
เจ้าของร้านสังขพันธ์ตรงนี้ชื่อว่าคุณเบ้น

ชาวบ้านเล่นน้ำสงกรานกันอยู่ดี

คือกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนรุมสาดหมัดทะเลาะกันอยู่แบบนั้นนะคะ

แต่วิ่งเข้ามาที่ร้านมีคนถูกใช้หินทุบเกือบปางตาย

แต่ตอนนี้ของที่ร้านเสียหายเป็นจำนวนมาก
อยากให้กลุ่มผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบด้วยค่ะ